คลั่งบ้างเมาบ้าง แล้วก็เกิดอุบัติเหตุใช่ไหม อันนี้ไม่ได้เกี่ยวกับเรื่องของคลั่งหรือว่าเมาอะไรนะคะแต่ว่าเขาอะผู้ชายคนนี้เขามานอนเฝ้าเครื่องสูบน้ำอยู่ที่เออครับ
บ่อน้ำปรากฏว่าก็มีคนตัดตานเนี่ยเดินมาพอเดินมาถึงปั๊บมีไฟฉายไง
ไฟยางตาแล้วฝั่งคนตัดตาลที่มีกระบอกไฟฉายเนี่ยมีอะไรเปล่าควักปืนมา เปรี้ยง ยิงเลยค่ะ นั่น อืม
อาการตอนนี้คนเจ็บเนี่ยยังสาหัสอยู่เลยนะคะคุณผู้ชมแล้วเขาหนีไปเลย
ตำรวจก็ต้องเร่งหาตัวสิคนตัดตานที่มีปืนเนี่ยไปไหน
เหตุการณ์นี้มืดเกิดขึ้นเมื่อคืนที่ผ่านมาค่ะ
ตำบลหัวทะเลที่อำเภอบำเน็ตนรงจังหวัดชายภูมิ
ตอนไปถึงเนี่ยนะโอ้โห
คนเจ็บเนี่ยนายเกียงศักดิ์คิมขุนทศอายุสามสิบสามปี

แล้วเจ้าหน้าที่ก็ต้องรีบนำตัวส่งโรงพยาบาลค่ะ
นายเกียงศักดิ์ก็ยังพอพูดได้นะคุณผู้ชม
เขาเล่าว่าผมกับเพื่อนมานอนเฝ้าเครื่องสูบน้ำ
ใส่ไร่มันแล้วผู้ชายคนนึงเนี่ย
เขาขับตุ๊กมามาถึงปั๊บ
มาส่องไฟมาที่หน้าผมเลยผมก็ถาม

แต่ผู้ชายคนนั้นยังไม่เลิกส่องไฟไง
ผมก็เลยแบบไม่ไหวแล้วก็เลยเดินไปถามเลย
เดินไปถามเขามีอะไรเปล่า
ฝั่งผู้ชายคนนั้นควักปืนออกมามายิงใส่ผมแล้วก็ขับรถหนีไปเลย
ผมก็ต้องตามเพื่อนให้ไปจับคนยิง
แล้วก็ไปเจอนะไปเจอว่าเขาเนี่ยขับตุ๊กไปจอดทิ้งไว้หน้าบ้านตัวเขา
ผมก็รีบโทรแจ้งตำรวจเลยถามว่าคนทำคือใครอะ
คือนายปียชัยพรีพรมอายุ ยี่สิบสี่ ปีค่ะ
ตำรวจไปค้นที่บ้านเลยนึกว่าจะเจอตัวมือปืนปรากฏว่าไม่เจอ
สิ่งที่เจอเนี่ยคือรถตุ๊กค่ะจอดทิ้งไว้อยู่
แล้วไม่ได้เจออาวุธปืนด้วยนะเจอแค่ลูกตาลอะ
ลูกตาลที่ตัวคนก่อเหตุเขาตัดเตรียมจะเอาไปขาย
เพราะเขาคนตัดตานไงทีนี้เจอแม่ด้วยคุยกับแม่หน่อยซิ
คุณแม่อุทัยเล่าให้ฟังบอกว่าลูกกลับมาเล่าให้ฉันฟัง
ว่าไปมีเรื่องกับคนเฝ้าเครื่องสูบน้ำที่บ่อปลามา
แล้วตอนนั้นน่ะขับตุ๊กอยู่ใช่ไหมเห็นว่าอยู่กันสองคน
ลูกชายก็เลยเหมือนกับเอาไฟส่องไปที่หน้าแค่จะเช็คดูเฉยว่านั่นน่ะใคร
แต่ฝั่งนั้นเขาไม่พอใจลูกฉันก็เลยเดินมาต่อว่า
แล้วลูกฉันก็กลัวไงเขาอยู่กันสองคนลูกฉันอยู่คนเดียว
กลัวว่าเขาจะทำร้ายก็เลยยิงสวนออกไป
ของลูกชายเนี่ยเนอะปกติเขาไม่เคยหาเรื่องใคร
เขาเป็นคนแบบโลกส่วนตัวสูง

แล้วนี่เขาก็มีอาชีพหาตาน จ้ะ
ตอนเย็นก็ไปขึ้นศาลนี่แหละเช้าก็ชอขาย

ทีนี้ตำรวจก็เลยบอกกับแม่นะแม่

อย่าลืมนะแม่พามามอบตัว

แล้วถามว่าอาการอาการคนที่โดนยิง
หน้าอกฝั่งข้างซ้ายเนี่ยเป็นยังไงบ้าง

ปรากฏว่าไม่เจอหัวกระสุนฝังอยู่ในตัวนะคะ

แล้วตอนนี้ค่ะยังอยู่ที่โรงพยาบาล

ส่วนคนก่อเหตุเนี่ยคือนายปียชัยพรีพรม